ท่านผู้ชมครับเมื่อวานนี้เราไปตามเรื่องราวของพ่อกับลูกสาวสองคนนะฮะอายุแค่สองขวบกับเจ็ดขวบนะครับ
ถือป้ายนะเป็นฟิวเจอร์บอร์ดนะครับไปยืนอยู่ที่แยกไฟแดงที่นครศรีธรรมราชนะครับ ในพื้นที่ตำบลวังหินอำเภอบางขัน
เพื่อเรียกร้องขอความเป็นธรรมเรียกร้องขอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่
บอกว่าตัวคนที่เป็นพ่อนะชื่อในบอยนะอายุสามสิบสองลูกสาวอายุสองขวบกับเจ็ดขวบ
บอยนี่บอกผมกับลูกเนี่ยโดนยิงบ้าน โดนทำร้ายร่างกายโดนกลั่นแกล้งทุกค่ำคืน
แกล้งทุกวิถีทาง ถูกคุกคามไปอยู่ที่สี่แยกไฟแดง
หัวถนนสารามีชัยนะครับ คนที่เขาเห็นเขาก็เอ๊ะเกิดอะไรขึ้นนะ
ตกอกตกใจทั้งเป็นห่วงนะครับ ในบอยเนี่ยเขาอ้างว่าเขาถูกเพื่อนบ้านนะครับ
ชื่อหมูแดงนะชื่อนายหมูแดง ทำร้ายเขากลั่นแกล้งเขา ทำแบบนี้มานานหลายปี
ยิงปืนขู่เขาด้วยจนเขากับลูกเนี่ยถึงขั้นไม่กล้าออกจากบ้าน
พาลูกสองคนมานี่ยืนถือแผ่นป้ายเรียกร้องขอความช่วยเหลือแบบนี้
เมื่อวานทีมข่าวเราไปตามเรื่องนี้มานะฮะพอเสนอข่าวไป
วันนี้ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดนครศรีธรรมราช
ลงพื้นที่มาดูให้เลยมาไกลเกลี่ยมาตรวจสอบให้เลย
บอกเอาไหนดูซิ เชิญผู้นำชุมชนด้วยนักการเมืองท้องถิ่นด้วยตำรวจด้วย
ญาติทั้งสองฝั่งด้วยเอามา บอยกับหมูแดงใช่ไหมนี่
คนบ้านเดียวกันเลยหมู่บ้านเดียวกันเลยไหนเป็นยังไง
บอยพาลูกมาด้วยนะฮะคนนี้คือหมูแดงนะนี่คนมีหนวดนี่ฮะเสื้อเขียวเหลืองเนี่ย
นี่คือหมูแดงที่บอยเขาบอกไปกลั่นแกล้งเขาไปข่มขู่ไปคุกคาม
ไปยิงปืนใส่บ้านเขานี่นะฮะจนเขาไม่กล้าออกจากบ้าน
ส่วนบอยเนี่ยอุ้มลูกมานะนั่งอยู่ที่ตักคนหนึ่ง
มีสองขวบกับเจ็ดขวบนะลูกสาวสองคน
คือทางตำรวจเนี่ยผู้บังคับการจังหวัดนี่ลงมาเองเลยนะ
ท่านก็บอกไหนเล่าให้ฟังหน่อยอะไรเป็นยังไง
ใครทำใครอะไรแบบไหนยังไงบ้างเอาญาติทั้งสองฝั่งมาฟังด้วย

คือนอกจากให้ความเป็นธรรมแล้วต้องเป็นกรรมการคอยห้ามด้วย
คอยห้ามศึกด้วยนะครับเอาทางฝั่งหมูแดงก่อน
หมูแดงเขายืนยันเขาบอกผมไม่เคยก่อเหตุอย่างนั้นนะ
ถ้าจะมีก็คือเคยไปทุบรถบอยเนี่ยมี
แต่ตั้งแต่นู้นต้นเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาแล้ว
ไม่ใช่เกี่ยวอะไร กับเรา นะ เล่นะคนอีก กลุ่มนึงตัว ลงมัน ชื่อผมอย่างเดียว เออ อันนี้ตามมัน เลยนะ ผมเกจกกับมันเฉยๆที่ตุบรถไอ้ที่ตุบรถเต้นช่วงไหนไม่ใช่ ผม ไอ้ที่กายอะไรก็ไม่ใช่ผม เออแต่อันนี้กูย้ายได้ดูดีกับผม แรงๆ นั่นไม่จ่ายไม่ต้อง รูปที่ว่าชมพู่อยู่กับ เออ ไม่ใช่เรานะ เออ
เข้าใจแล้วเดี๋ยวให้มาอยู่ที่เดิมแล้วก็อย่ามีเรื่องกันแค่นั้นก็

แดงบอกไอ้ทุบรถเนี่ยใช่แต่อย่างอื่นผมไม่ได้ทำ
ไปแทงดงแทงเด็กไปอะไรต่างนานาเนี่ย บอกนี่แล้วข่าวเขอออกไปนี่ผมเสียหายนะต้องเป็นกลางหน่อย
จังหวัดท่านผู้การบอกก็นี่ก็เป็นกลางก็นั่งอยู่ตรงกลางอยู่นี่ไง

ทีนี้ที่บอยเขาบอกหมูแดงเนี่ยไปยิงปืนขู่เขายิงปืนใส่บ้านเขาเนี่ย
หมูแดงบอกผมไม่ได้ยิงปืนผมจุดพลุช่วงปีใหม่ก็แค่นั้นเอง
ไม่เคยมีพฤติกรรมเหมือนที่บอยบอกเลย
ถามว่าเคยทะเลาะกันไหมกับบอยเคยมีปัญหาไหม
หมูแดงบอกยอมรับมันก็เคยมีปัญหากันนั่นแหละตามภาษาวัยรุ่น
ก็ขอโทษกันไปแล้วนะเรื่องมันก็เกิดขึ้นนานแล้วด้วย
แล้วที่บอยออกมาขอความเป็นธรรมถึงขั้นแบบเขียนป้ายเอาลูกไปยืนอยู่กลางสี่แยกไฟแดงเนี่ย
หมูแดงเขาเลยถามกลับ บอกบอยเพี้ยนหรือเปล่า ค่ะ
บอยหลอนหรือเปล่า หรือบอยช็อตยาอะไรหรือเปล่า
อันนี้เขาบอกอันนี้บอยเขาเคยอ้างว่าเนี่ยหมูแดงนี่ไปยิงอะอืม

ทุกกันเกรงมาตลอดระยะเวลา อ่า ก็หมูแดงเขาบอกผมจุดพลุปีใหม่ พลุหรือปืน ค่ะ
แล้วก็ถ้าเกิดจะมีจริงก็คือผมเคยทุบรถเขาอย่างอื่นไม่เคยทำ

ที่มามันว่าพวกมันจุดลูกบนแล้วยิงปืนนั่นคือไม่ไม่จ่ายครับ

ไม่ใช่ว่าโรงเลยแต่กันบอกว่าผมจุดถูจุดหลบก็คือมันทำให้เด็กโรงทำให้ลูกกลัว

หอนยาหรือเปล่า ให้เจ้าหน้าที่เนี่ย พาเขาไปตรวจปัสสาวะ
หรือไปตรวจเลือดเลยก็ได้เพื่อยืนยันว่าเขาเนี่ยไม่เคยเสพยาเสพติด
บอยบอกผมเนี่ยอย่างมากก็ดื่มน้ำต้มใบกระท่อม
ยาเสพติดผมไม่ยุ่งเกี่ยว ส่วนเรื่องที่ถูกหมูแดงกลั่นแกล้งนะ
ไม่มีใครกล้าเป็นพยานให้เลยนะกลัวอิทธิพลอะไรกันหรือเปล่า
หมูแดงกอดแม่สงสัยจะรักมากตบบ่าแรงเชียว
คือคือเถียงกันชุลมุนจนตำรวจบอกเอางี้ดีกว่า
เอานะ ให้มันจบจบกันไปได้ไหมเออเคลียร์ใจ
อะไรกันไปก็จับไม้จับมือกันไหม

พอตำรวจเขาบอกเอาลองจับมือกันหน่อยกอดคอกันหน่อยสิ

ก็รู้สึกดีครับแล้วก็ มั่นใจขึ้นครับ
ว่าต่อไปผมจะได้อยู่เลี้ยงลูกเลี้ยงแม่ครับผม
ก็คิดว่าเขาคงจะจบลงเพียงแค่วันนี้แล้วครับ

ส่วนตัวผมก็จบมาตั้งนานแล้ว

ถ้าควายไม่จบคือเขา อืมวอนสังคมอย่าเข้าใจผิดเราสองคนเลยเนาะอ่านับจากนี้ไปก็คือโอเคกัน แล้ว อ่าโอเคให้เข้าใจหมูแดงด้วย ครับ ผมผมไม่ได้ผิดเหมือนที่ในข่าว ครับ อ่าอ้าวก็พี่หมูแดงเขายืนยัน
ว่าผมไม่ได้ทำแบบข่าวที่ออกมานะ ตำรวจก็มาเป็นคนกลางเคลียร์ให้แล้วคือยังไงต้องอยู่ด้วยกันอีกนาน แต่ถ้าเคลียร์กันได้ก็ดีแหละ
นะผมว่าไม่อย่างนั้นมัน ไม่จบ ถึงขั้นจะย้าย
บ้านหนีกันมันก็ไม่ใช่เรื่องอะใช่ไหม นะคะ